ทีนี้พอพอเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย

ทำไมไม่แจ้งความตามกระบวนการตั้งแต่แรก
แล้วไปเรียกตั้งแสนนึงครั้งแรกเนี่ย
หลังจากที่มีมีประเด็นนี้ขึ้นมา
เราก็พูดค่ะดำเนินคดีตามกฎหมายไหม

อย่าให้ไปถึงขั้นตอนนั้นเลยนะ
เรามาไก่เกลี่ยกันด้วยวิธีอื่นเนอะเราเรา

มันจะแบบกระทบกับเด็กมาก
เพราะว่าลูกลูกหลานเขาเนี่ย

แต่ทางไหนล่ะ

มีประสิทธิภาพมากพอที่จะเปลี่ยน

เปลี่ยนทัศนคติของเด็กทุกคน

ว่าต้องเข็ดต้องหลาบนะ

แล้วถ้าเด็กได้เจอว่าอุ๊ยตำรวจเรียกมา
ต้องมาอยู่ต่อหน้าสหวิชาชีพ

มีอายการมีตำรวจมีผู้ปกครอง
อันนี้เด็กก็เด็กก็อาจจะกลัว
ผู้ปกครองผู้ปกครองขอร้องค่ะ

ยืนยันว่าผู้ปกครองแล้วก็โรงเรียนเนี่ย

อย่าให้ไปถึงขั้นตอนทางกฎหมายเลย

พอคุณผิงลดจาก๑แสนมา๕๐๐๐

ก็คือคิดง่ายว่าเราถอยกันคนละครึ่ง
ในในเมื่อผู้ปกครองรับรู้ปัญหาแล้ว
แล้วก็ ไม่ได้เข้าข้างลูกหลาน
ไม่ได้ปกป้องเขาในทางที่ผิด
แล้วก็ยอมรับเด็กก็ยอมรับผู้ปกครองก็ยอมรับ
เราก็เลยคิดว่างั้นเราถอยกันคนละครึ่งเนาะ
แค่นั้นเลยค่ะคิดแค่ว่าเราถอยกันคนละครึ่ง
มันจบไว้ที่ห้าหมื่นคุณผิงก็เลยลดมาเหลือสองหมื่นห้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่คือแต่คือสังคมก็ถามว่าทำไมต้องถึงสองหมื่นห้า
สิ่งเดียวที่คิดเลยก็คือมันจะต้องเป็นจำนวนที่มากพอ
ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้
คือคือคาดหวังว่าคาดหวังว่าเด็กจะเข็ดหลาบ
เข็ดหลาบจากเหตุการณ์นี้
เพราะเห็นว่าเพื่อพ่อแม่เขาเดือดร้อนจริง
พ่อแม่เขาแบบเสียเงินกับการกระทำของเขาจริงนะ
อยากจะให้เด็กหลายคนที่อาจจะมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่
หรืออยากจะทำเขาก็จะถอยล่ะ
ทำจริงเจ็บจริงนะตอนนั้นคิดแค่นั้น
ตอนนั้นคิดแค่นั้นเลยว่าโอเคเงินส่วนนี้ เราจะเอามาทำบุญ

ใช่ค่ะคือเงินแบบนี้เราจะก้าวเข้ากระเป๋าได้ยังไง

คือเงินก้อนนี้มันมาจากความทุกข์ของทุกคน
คือบางคนพอเห็นข่าวเห็นเรื่องนี้
ไปมองหรือว่าไปคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหอย่างนี้
เจ้าของร้านไปกันโชคทรัพย์อะไรจากเด็กจากผู้ปกครองอะไรเขาหรือเปล่า
เรารู้สึกยังไงครับพอเห็น เสียใจ

คือทุกคนตัดสินทั้งที่ยังไม่ได้รู้ความจริงจากเราเลย
คือคือจะต้องบอกว่า ทุกคนเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้
แต่สิ่งที่ผิงพูดออกอากาศตอนนี้
พูดแบบนี้จริงต่อหน้าผู้ปกครองต่อหน้าคุณครู
ซึ่งผิงคงไม่กล้ามาโกหกต่อหน้ากล้องต่อหน้าประชาชนขนาดนี้

เพราะมันเป็นความตั้งใจของเราจริง
ทางกฎหมายเนี่ยมันเป็นยังไงไม่รู้อะ
แต่เราคิดว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีหนึ่งที่จะดัดนิสัยเด็กๆได้
แล้วผู้ปกครองก็เห็นพ้องต้องกันว่า
โอเคผู้ปกครองยังกระซิบด้วยซ้ำบอกว่า
น้องผิงอย่าบอกอย่าบอกเด็กนะว่าว่าผิงอะลดให้เหลือสองหมื่นห้า
ให้บอกเขาไปเพราะแม่จะบอกว่าเนี่ยวันนี้เสียมาห้าหมื่น

ใช่เราก็โอเคเรารู้กันนะ
อยากให้ทุกคนรู้ว่าทำจริงแล้วเจ็บจริงนะ

อย่าเอาความกล้าไปในทางที่ไม่ดี
ทำเรื่องอื่นที่มันร้ายแรงกว่านี้นะ
เพราะผลที่ตามมามันเจ็บ

เดือดร้อนทั้งเราเดือดร้อนทั้งพ่อแม่

จุดประสงค์ของเราจริงๆคือเรื่องนี้ค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง